ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ว่ากันด้วยเรื่องคดีน้องชมพู่หน่อยกันแล้วกันนะฮะวันนี้เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่จริง
ชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่บอกว่า
ขอเตรียมทนายไว้ล่วงหน้าหน่อย

ทนายคนนั้นคือทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
นะครับเคยไปหาลุงพลคุยกับลุงพลมาแล้วรอบหนึ่ง

ภาพที่เห็นวันนี้คือทนายตั้มไปถึงบ้านกกอกแล้วนะฮะ

พ้นระยะเวลาสิบสี่วันอะไรเนี่ยลงพื้นที่กกอกปึ้ง

สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเห็นกับตาตัวเองก่อน
ว่าข้อมูลทางคดีของพื้นที่เนี่ยเป็นยังไง

ครับ สวัสดีครับ คุณภาคภูมิคุณเขมอักษรครับ
ครับอ่าก็จากลุงจรูนที่กาญจนบุรีไปลุงพลที่มุกดาหารนะทนายตั้ม
ใช่ครับสองลุงแล้วครับผมเนี่ย ครับ
ทนายตั้มตกลง มามาเที่ยวนี้เนี่ยได้ไปดูอะไรมาแล้วบ้างฮะในพื้นที่
ครับก็เพิ่งจะเข้าพื้นที่ได้ครับวันนี้ก็เป็นเป็นครั้งแรกนะครับ
ก็วันนี้ก็อยู่กับลุงพลนะครับ เกือบจะทั้งวันเลยนะครับ
แล้วก็ได้มีการพูดคุยสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับ
แล้วก็ลุงพลก็พาตะเวนไปรอบๆหมู่บ้านกกอกนะครับ
เพื่อดูสถานที่นะครับที่เกี่ยวกับคดีแล้วก็ไม่เกี่ยวนะครับ
จะได้รู้รายละเอียดต่างๆในในหมู่บ้านนะครับ
ครับภูเหล็กไฟขึ้นหรือยังภูเหล็กไฟ

เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ตอนเก้าโมงเช้าครับ
นัดกับทางป่าไม้แล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ลุงพลเรียบร้อยแล้วครับ

วันนี้เนี่ยเท่าที่เห็นได้เห็นอะไรยังไงบ้างแล้ว

ครับในวันนี้ก็ก็ได้คุยกับลุงพลนะครับ

สามารถที่จะขึ้นไปได้ไหม
น้องชมพู่สามารถจะขึ้นไปได้ไหมนะครับลุงพลเขาก็มั่นใจนะครับว่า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

ตัวลุงพลเนี่ยไปได้พยานหลักฐานหรือว่ามั่นใจตรงไหนอะไรยังไง
ครับผมยังไม่ได้บอกว่าผมมั่นใจอะไรเลยนะครับ
ผมต้องขอตัดสินใจคือต้องดูรายละเอียดทุกอย่างเนี่ย
ให้รอบคอบอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ที่ผมบอกได้ก็คือว่า
เท่าที่ผมคุยกับลุงพลนะครับก็ยังไม่มีข้อพิรุธอะไรนะครับ
ที่จะให้ทำเหมือนกับว่าเป็นผู้เกี่ยวข้องในการทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตนะครับ

เพราะฉะนั้นถ้าสรุปก็คือณขณะนี้นะวันนี้ตอนนี้ทนายตั้มบอกว่า
ไม่ได้มั่นใจในตัวลุงพลแต่ณขณะนี้ที่คุยกัน
ยังไม่พบข้อพิรุษอย่างนี้ใช่ไหม
อย่าไปไปไปแปลอย่างนั้นว่าไม่มั่นใจในตัวลุงพลเดี๋ยวเดี๋ยวไปเขียนข่าวเดี๋ยวจะออกมาไม่ดีนะครับ
คือผมต้องดูข้อได้จริงทุกอย่างให้รอบด้านก่อนนะครับ
แต่ว่าลุงพลก็ยังไม่มีพิรุธอะไรให้ผมสงสัยนะครับ
ค่ะหลักหลักคือทนายตั้มอยากจะเห็นพื้นที่ นอกจากนี้เนี่ย
จากพื้นที่นะทนายตั้มนะได้เล็งใครเอาไว้ว่าน่าจะเป็นพยานปากสำคัญ
คนสำคัญที่จะสามารถมาช่วยแก้ต่างในคดีลุงพลได้บ้างไหมมองไปถึงตรงนั้นหรือยัง
คือตอนนี้เรายังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับพยานสักปากเลยนะครับ
ก็ได้คุยกับทั้งลุงพลกับป้าแตนนะครับเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนพยานอื่นเนี่ยก็พอจะรับทราบจากลุงพลมาบ้างแล้วนะครับ
ว่ามีใครที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของลุงพลนะครับ
แล้วพยานบางปากเนี่ยตำรวจก็อาจจะยังไม่ได้สอบนะครับ
ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวได้มีการประสานกับเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเกิดยังไม่ได้มีการสอบสวนจริงนะครับ
ก็คงจะต้อง ให้ทางตำรวจเนี่ยได้สอบไปพยานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับไทม์ไลน์ของลุงพลอีกครั้งหนึ่งนะครับ

นายตั้มไม่ อยากจะไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บ้างเหรอฮะ
คือถ้าเกิดไม่รังเกียจนะครับผมก็อยากจะไปคุยนะครับ
แต่ว่า ตั้งแต่ที่ผมมากกอกครั้งแรกที่ผมไม่ได้เข้าพื้นที่นะครับ
ที่อยู่ที่จังหวัดสกลนครเนี่ยเขาก็ เหมือนจะไม่ค่อยต้อนรับผมนะครับ
คือบอกว่าเลยว่าต้องกักตัวผมนะครับผมคิดว่าเขาคงจะไม่อยากคุยกับผมนะครับ
อาจจะเป็นข่าวออกไปคืออาจจะมองว่าผมอยู่ทางฝั่งลุงพลหรือเปล่านะครับ
เขาเลยถึงรังเกียจนะครับแต่คือผมอยากจะให้ให้มองอีกด้านหนึ่ง
คือว่าผมมาช่วยตามหาความจริงนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่ทำให้น้องชมพู่
ซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยครับเสียชีวิตนะครับ
เสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็เยอะเหมือนกันนะหรือว่าทนายตั้มก็สบาย
ทำงานในฐานะทนายความคนนึงทำตามหน้าที่อะค่ะ ใช่แล้วครับคุณเขมสอนคือผมเนี่ยเป็นทนายความอาชีพนะครับ
คือไอ้เรื่องดราม่าต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่พยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหรือไม่กระทำความผิดของบุคคลใดเนี่ย
ผมจะไม่เอามาใส่ไว้ในหัวเลยนะครับ เพราะว่า สมมุติว่าเอาเรื่องดราม่าที่เกิดกับลุงพลในทุกวันนี้นะครับ มันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องว่าลุงพลจะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่นะครับ
ฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เข้ามาเกี่ยวอะไรเลยกับการตัดสินใจของผมนะครับ อืม ทนายตั้มเห็นบอกมาตั้งแต่เมื่อคืนเหรอฮะ
ใช่แล้วครับมามาถึงแต่เมื่อคืนแต่ว่ายังไม่ได้เข้าพื้นที่หมู่บ้านกกอกนะครับ ครับมีข่าวบอกโอ้โหจะมาไล่ทำภารกิจทางลับมาหาพยงพยานหลักถงหลักฐานมันลับเลิฟอะไรยังไงทนายตั้ม
ก็วันนี้ก็ไม่สามารถจะเปิดเผยพี่ๆนักข่าวได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการทำงานนะครับ ก็เลยเลยไม่ได้บอกพี่ๆนักข่าวว่าไปทำอะไรบ้างนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องคดีเนี่ยแหละครับ แต่ว่ายังไม่ได้ไปแตะต้องหรือคุยกับพยานคนไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา
แต่ถ้าดูจากที่ตำรวจโดยเฉพาะที่พบตรท่านแถลงล่าสุดนะฮะเมื่อสองตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจเขาคืบหน้าไปไปเยอะเลยนะอย่างล่าสุดพบตรให้สัมภาษณ์ก็ยังบอกว่าโหทำงานเกินร้อยแล้วด้วยซ้ำเนี่ยไม่เท่ากับว่าเราต้องมามาไล่ลื้อตรวจสอบเพื่อหาอะไรมาคัดค้านกับหลักฐานของตำรวจที่ได้มาทั้งหมดอย่างนี้หรือเปล่าครับคืออย่างนี้ครับคุณภาคภูมิ
ตหรือคณะพตสวนเนี่ยเขาจะทำงานในส่วนของเขาจะไปยังไงมันแล้วแต่มันไม่เกี่ยวกับผมนะครับคือผมได้ทำในส่วนที่ผมรับผิดชอบก็คือไปแสวงหาพยานหลักฐานอะไรต่างมาเพื่อจะมาชั่งน้ำหนักว่าจะทำคดีหรือไม่รับทำคดีนะครับตำรวจจะมีหลักฐานอะไรได้ดำเนินคดีตามสบายเลยครับเพราะว่ามันก็คือเป็นอำนาจและส
ยังไงถ้าเกิดตัดสินใจจะทำเนี่ยผมขอทำเฉพาะคดีชมพู่ส่วนคดีอื่นๆเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นพี่ทนายรัชพลหรือพี่ทนายที่อยู่ใกล้ๆกับ
ทนายตั้มได้คุยกับลุงพลไหมว่า ในเมื่อตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหา
กับใครเป็นผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหาอะไรเลยเนี่ย
ทำไมลุงพลถึงอยากได้ทนายตั้มหรือจะเป็นทนายคนไหนก็แล้วแต่มา
เตรียมล่วงหน้าในคดีน้องชมพู่ไว้เหลือเกิน
ครับคือการที่เราจะปรึกษาทนายนะครับ
เราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ต้องหาก่อนนะครับ
เราก็สามารถที่จะขอความรู้และความแนะนำได้นะครับ
ผมอยากให้คุณภาคภูมิย้อนกลับไปคิดถึงตอนที่คุณลุงจรูนนะครับ
คดีหวยสามสิบล้านเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคุณลุงจรูญยังไม่เคยโดนแจ้งข้อหา
ยังไม่เคยถูกฟ้องคดีแต่ผมก็ลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับอันนี้มันเป็นสิทธิ์นะครับของ
ของคนที่คิดว่าตัวเองอยากจะหาที่พึ่ง
หาคนที่สามารถให้คำปรึกษาได้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย
มันอยู่ที่ แล้วแต่บุคคลมากกว่านะครับ
บางคนอาจจะคิดว่าเดี๋ยวขอให้โดนคดีก่อน
แล้วค่อยไปปรึกษาทนายความก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ
ถ้าเกิดเขาถูกดำเนินคดีเนี่ยเขาจะประกันตัวอะไรยังไงเขาก็ปรึกษาทนายไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ

ค่ะมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมทนายตั้มเหมือนคนอื่นเขาก็จะต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมปรึกษาเอาไว้ก่อน
คดีอื่นมันก็มีลักษณะแบบนี้
ทั่วประเทศครับทั้งนั้นแหละครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องของน้องชมพู่อย่างเดียวนะครับ
ทนายตั้มพรุ่งนี้ถ้าขึ้นภูเหล็กไฟแล้วจะสรุปกับลุงพลได้เลยไหมฮะว่าตกลงจะรับหรือไม่รับช่วยคดีเรื่องน้องชมพู่เนี่ย
มันยังมีขั้นตอนอีกหลายอย่างนะครับ แล้วตอนนี้ลุงพลก็ยังไม่ถูกแจ้งข้อหานะครับ ผมก็ยังมีเวลาในการที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงทุกอย่างเนี่ยให้ถี่ถ้วนก่อน นะครับ อืม
ว่าใช้เวลาอีกสักกี่วันในการตรวจสอบ
ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเร่งเร่งรีบนะครับ เพราะว่าตัวลุงพลเนี่ยยังยังไม่ถูกทาง ตำรวจเนี่ยออกหมายเรียก หรือว่าจะไปออกหมายจับอะไรเลยนะครับ ครับ
ครับ ค่ะ ยังไงขอบคุณสำหรับข้อมูลวันนี้นะฮะพรุ่งนี้ขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ย ผ่านซอยหน้าบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ได้ ค่ะ
บอกลุงพลแกแวะไปทางนั้นก็ได้เผื่อทนายตั้มจะแวะเข้าไปสวัสดีทักทายคุณพ่อคุณแม่เขาขอข้อมูล
ขอบคุณนะครับ ถ้าเกิดเขายินดีนะครับผมพร้อมจะเข้าไปพูดคุยครับผมครับครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะฮะ ครับ สวัสดีค่ะ นะคะ
แนะนำอะไรไหมคะฐานะที่เคยขึ้นภูเหล็กไฟ ค่ะ ใส่รองเท้าผ้าใบ หาไม้สักอันหนึ่ง
ประคองตัวหน่อยยาก เอาไว้ยันตัวตอนลงเนี่ยยากกว่าตอนขึ้น นะ
อันนี้สำหรับผมนะ เคยขึ้นไปแล้วแต่อาจจะอายุเยอะหน่อยขึ้นยากลงยาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูทนายตั้มพรุ่งนี้คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้